แหมเด็กชายคิงวันนี้นี่เห็นบรรยากาศ คึกคักตั้งแต่เช้าเลยนะคะครับ
ถูกต้อง เพราะว่าเด็กเนี่ยรอไปร่วมกิจกรรมในงานวันเด็ก
ถูกต้องครับ และความคึกคักนี้ไม่ใช่มีแค่เราสองคนนะครับ
อยู่กับอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรด้วยนะครับล่ามภาษามือนะครับ

คำขวัญวันเด็กปีนี้เนี่ยเด็กท่องได้กันทุกคนไหมคะ?
แล้วต้องถามก่อนนะว่าคำขวัญวันเด็กปีนี้เนี่ยเอาคำขวัญวันเด็กของใคร
มีทั้งของนายก มีทั้งของผู้ว่ากทม มีทั้งของขวัญใจเออ ใช่
ของ ถูกต้อง วัยรุ่นฟันน้ำนม
คุณผู้ชมครับคำขวัญวันเด็กปีนี้ชอบคำขวัญของใคร
ก็ส่งข้อความมาคุยกันได้นะครับ ลองทวน กันหน่อยกันละกัน ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าพ่อแม่กลับมาถึงบ้านกันหรือยัง

คักที่สุดน่าจะเป็นที่ธรรมเนียบรัฐบาลครับ
ไปดูบรรยากาศงานวันเด็กที่ทำเนียบกันหน่อย
คุณดูสิครับคือไปตั้งแต่ประตูรถธรรมเนียบยังไม่เปิดนะ
ไปรอกันแบบนี้ครับ แล้วพอเปิดเสร็จปั๊บใช่ค่ะ
อ้าวทยอยมากันแล้วครับนี่เห็นไหมหัวแถวเป็นใคร
เป็นหนูน้อยเสื้อเขียวเดินนำคุณพ่อคุณแม่มาเลยครับ

ตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่เลยฮะบรรยากาศคึกคัก
ดูสิครับตั้งแต่แดดยังไม่ร้อนแล้ววันนี้แดดแรงมากด้วยนะครับ
มีการตั้งบูธแจกของรางวัลที่สำคัญในรั้วธรรมเนียบเนี่ย
ก็จะมีเนี่ยครับเหมือนรถของเล่นและมีไดโนเสาร์
คุณพาลูกไปเที่ยวที่นี่บ้างหรือยัง
ที่นายกเขาบอกว่าไดโนเสาร์นี้ไม่ต้องกลัวนะมันตายไปนานแล้วเนี่ย
นะครับคึกคักมากครับและแน่นอนครับ
วันนี้ก็กล่าวเปิดงานวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
เน้นย้ำขอให้เป็นพลเมืองที่ดีที่มีคุณภาพ
รู้กติการู้กฎหมายบ้านเมือง

แล้วก็ภูมิใจในประวัติศาสตร์ของชาติไทย
นี่นะครับมีความรักในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์

เด็กก็มาถือรูปแล้วก็ยืนรอต้อนรับนายกลุงตู่นะครับ
นอกจากนี้ก็อวยพรให้เด็กครับ
ขอให้สมหวังดังที่ตั้งใจสุขภาพแข็งแรง
และเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศ
กิจกรรมที่ขาดไม่ได้ย้อนกลับไปสมัยที่คุณยังเด็ก

วันนี้เป็นคิวของน้องคนนี้ครับ
น้องคนแรกที่ได้เข้าไปนั่งเก้าอี้นายก

คือน้องกุ๊บกิ๊บเด็กหญิงโชติกามั่งมีอายุเก้าขวบนะครับ
เป็นเด็กคนแรกครับนั่งเก้าอี้นายกนะครับ
น้องบอกว่ารู้สึกดีใจมากอยากเจอลุงตู่ตัวเป็นเลย

น้องกุ๊บกิ๊บคำขวัญของนายกลุงตู่
กับคำขวัญของผู้ว่าชัชชาติ

แล้วน้องเก้าขวบแล้วนะน้อง ตัดสินใจได้นะ เออ

รู้แล้วนะว่าคำขวัญไหนยากง่ายกว่ากัน

คือแปลว่าน้องเนี่ยบอกได้ทั้งสองคำขวัญเลย

อยากให้คุณและคุณผู้ชมได้ฟังพร้อมกันครับ
รู้หน้าที่ มีวินัยใฝ่ความดีค่ะ อยากเจอลุงตู่ไหมคะ อยากค่ะ วันนี้ฟันเต็มที่ถ้าเจอแล้วจะทำยังไงกับลุงตู่คะ จะจะ

ท่องของลุงตู่ก็ได้ท่องของผู้ว่าชัชชาติก็ได้นะ

เออจากน้องกุ๊บกิ๊บค่ะ

ที่พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครหน่อยค่ะ
ก็นี่แหละอยู่ที่ตรงจตุจักรเนี่ยนะคะ

ดูสิที่ได้มาร่วมกิจกรรมร่วมสนุกรับของรางวัล

ผู้ว่าชัชชาติมาเปิดงาน
โอ้โหแล้วก็เด็กเนี่ยมารอเลยนะ
รอแล้วผู้ว่าชัชชาติเวลาไปเปิดงาน

คำขวัญวันเด็กที่ผู้ว่าให้เนี่ยเด็กจะจำกันได้หรือเปล่านะ

เพราะว่าคำขวัญของผู้ว่าจะค่อนข้างอินเทรนด์

คำขวัญของผู้ว่าเนี่ยอย่างที่บอกว่าเรียนอย่าง

สู้อย่าถอยค่อยสร้างพลังใจ
นี่ค่ะเอามาเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมได้เห็นเลยนะคะ
แล้วนอกจากนี้ก็มีกิจกรรมปล่อยขบวนรถโอกาสเดลิเวอรี่
ที่มีถุงปันรอยยิ้มเคลื่อนไปมอบของขวัญให้กับเด็ก
ในพื้นที่ชุมชนแออัดด้วย
นี่เป็นบรรยากาศโอ้โหมีพี่ไดโนเนี่ยนะคะ
มาอยู่นี่ที่พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครนะคะ

ได้ตีเนียนเป็นเด็กกับเขาด้วยในวันนี้นะฮะ
คุณบอมไปต่อนะครับคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมครับ
เพราะอะไรวันนี้บรรดาวัยรุ่นฟันน้ำนม

เขาจะขึ้นคอนเสิร์ตครับทรงอย่าทรงอย่าแบดใช่ไหมฮะ
เนี่ยครับรถมาแบบนี้แล้วรถจอดเสร็จปั๊บเนี่ย
ทั้งสองคนก็จับไมค์ขึ้นร้องเลย
แล้วคุณดูภาพนะคือวัยรุ่นฟันน้ำนมอะ
ตะโกนร้องเพลงกันทั้งแบบให้พ่อแม่อุ้มทั้งขี่คอ

เพลงนี้ต้องบอกว่าทรงอย่างแบดในฮิตมากจริง
คือมีเวลาแป๊บเดียว ที่นี่เขาบอกว่าเขาขอไปเองด้วยนะ ใช่
ถูกต้องค่ะแล้วคือเขาบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้น่าจะได้เจอกันมากขึ้น
พอเสร็จตรงนี้แล้วรีบปรู๊ดไปไปทำงานเพลงต่อเลยนะคะ
ผมบรรยากาศความคึกคักให้ดูเป็นน้ำจิ้มสักเล็กน้อยครับ

ของเราคุณน้ำแข็งโชว์ฮะ จะให้โชว์เลยเหรอคะ เอาอย่างนั้นเลยดีไหมคะ
ทรงอย่างแบดคือโรมายังยังสนุกด้วยเลยอะถูกต้อง
แล้วเด็กเขาจะชอบแบบท่อนวากอะแบดบอย
พอขึ้นเพลงนี้นะทุกคนเหมือนกับร้องได้
แล้วก็แบบมาตะโกนมาออกันอยู่หน้าเวที
งานวันเด็กทุกที่ดิฉันกล้าพูดดิฉันกล้าการันตีเลย
จะต้องมีเพลงนี้เปิดไม่ต่ำกว่าสามรอบ
เพราะว่าคุณรับอีเวนต์หลายงานมากวันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็จริง ๆ แล้วคือต้องบอกว่ากลายเป็นเพลงชาติของวัยรุ่นฟันน้ำนมไปแล้วนะ

ตรงนี้เขาจุได้ หกพัน คน แน่นทุกพื้นที่นะครับ จนล้นมาตรงขอบสระเห็นไหม
โอ้โหน้องเสื้อดำนี่คือสุดยอดแล้วทำท่าเห็นไหมท่าของเขา
ลูกฟุตบอลกว่าหนึ่งแสนลูกทั่วประเทศครับ
เป็นการมอบความสุขให้เด็กไทยลูกบอลแบบนี้นะครับ
เป็นการส่งต่อความหวังความสุขให้กับเด็กและเยาวชน
หันมาออกกำลังกายใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และห่างไกลยาเสพติดครับ
ยังมีกิจกรรมแข่งขันเดาะลูกฟุตบอลด้วยนะครับ
นี่ฮะน้องหนูทั้งผู้หญิงผู้ชายมีความสุข
คุณพ่อคุณแม่ก็ปลื้มปริ่มไปตามๆกันครับ
ค่ะนี่บอกคุณผู้ชมแล้วนะ
ว่าเพลงชาติของวัยรุ่นฟันน้ำนมทรงอย่างแบด
ฮิตมากจริงพาไปดูที่กาลสินไหมล่ะ
มีด้วยเหรอ เพราะว่าเมื่อกี้ของคุณโลมายังชอบใช่ไหม ครับ
ที่กาลสินไดโนเสาร์ก็ชอบ
ดูค่ะไดโนเสาร์ตัวม่วงนี้โอ้โห
น้องเสื้อแดงนี่ก็พลังแรงเหมือนกันเพราะฉะนั้นดูลีลาหน่อยค่ะ

ไม่ได้โดนไฟดูดค่ะแต่ว่ามันในอารมณ์มันในดนตรีเพลง
ต้องไปเหยียบลำโพงแล้วก็ไปโยกอยู่ข้างลำโพงแบบนี้
บรรยากาศงานวันเด็กค่ะอุทยานโลกไดโนเสาร์
พิพิธภัณฑ์สิรินทรของกาลสินนะคะ
คุณว่าระหว่างเด็กกับพี่ไดโนใครจะมันกว่ากันคะ
โอ้โหคือแหม่สูสีเลยนะ
ใช่ไหม ใช่ค่ะแล้วก็เด็กๆเนี่ยหัวเราะสนุกสนานค่ะ สุดๆเลยอะ
กิจกรรมปีนี้เขาก็จัดจัดภายใต้โซโลแกน

ผู้ปกครองก็พาลูกบุกพิพิธภัณฑ์

ยาวมากยาวเหมือนคำขวัญเลยฮะ
มีการแสดงจากวิทยาลัยนัตตสินกาลสิน
โรงเรียนในเขตอำเภอสหัสขันนะคะ
แล้วก็มีโรงทานจากกลุ่มผู้ใหญ่ใจดีกว่า สามสิบ โรงทานเลยค่ะ
อาหารคาวหวานให้เด็กๆได้ทานฟรีเนี่ยเพียบเพียบเลยนะคะแล้วก็กิจกรรมการ
เล่นเกมแจกของรางวัลโอ้โหนี่ดูทั้งนักท่องเที่ยวเอ่ยผู้ปกครองที่พาลูกหลานมามาชมการแสดงนี้มากัน ห้าพัน กว่าคนลูกเล็กเด็กแดงสนุกมากจริงๆวันนี้ค่ะ
เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ใครไปก็ชื่นชอบชื่นชม
ด้านในก็ สวยนะครับ มี โอกาสพาลูกหลานไปกันได้นะครับ ใช่ค่ะที่มา เที่ยวงานใน วันนี้ ถ้
เอาขยับออกจากพิพิธภัณฑ์ผมพาไปสนามบินบ้างกันละกันครับ
มาที่จันทบุรีที่สนามบินท่าใหม่
มีทั้งรถถังยุทธโปรกรณ์มาจัดตั้งโชว์แบบนี้ครับ
จันทบุรีครับทหารเรือนำยุทธโปรกรณ์
กำลังพลจัดแสดงโชว์แบบจัดเต็ม

โควิด สิบเก้า ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจัดงานที่คลึกคลื้นแบบนี้ได้นะครับ
ปีนี้วันเด็กแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเต็มครับ
แล้วก็มีนิทัศกาลสร้างแรงบันดาลใจ
มีพี่ทหารมาคอยให้ความรู้ให้คำแนะนำแบบใกล้ชิดด้วยนะครับ
น้องก็ปีนขึ้นปีนลงรถถังกันแบบนี้ครับ
มีตอบปัญหาชิงรางวัลแจกของรางวัล
บรรยากาศนั้นสุดสนุกสนานฮะ
รถติดมากเขาบอกว่าติดยาวเป็นกิโลเลยครับ
เพื่อจะรอเข้าไปร่วมงานที่จันทบุรีนะครับ
โอ้นี่ดูของทหารเรือแล้ว
พาไปดูพี่ทหารอากาศหน่อยไหมคะ
เพราะว่ากองทัพอากาศเขาย้ายที่จัดงาน
จากเดิมทุกปีจะจัดอยู่ที่ดอนเมืองใช่ไหม
แต่ว่าปีนี้ค่ะย้ายไปจัดที่โรงเรียนการบิน
ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ
ก็มีการเปิดรันเวย์เขาแสดงอะไรบ้าง
มีแอร์โชว์ค่ะทั้งการบินผ่านสนามบิน
บินผ่านปล่อยควันสี
เนี่ยการบินต่อสู้ในอากาศแล้วก็การโจมตีทางอากาศ
เด็กนะคุณคิงเงยหน้ามองท้องฟ้า

มีเรื่องของการบินค้นหาและช่วยชีวิต

นี่ไงปล่อยควันนะ ใช่ค่ะมีการบินแสดงหมู่
การบินแสดงสมรรถนะอากาศยาน
แล้วก็การตั้งแสดงยุทธโปรกรณ์
การตั้งแสดงอากาศยานจำนวน สิบสอง แบบด้วย
เด็กได้ชมกันแบบนี้จัดเต็มเลย
เอาจริงนะความฝันอยากเป็นทหารอากาศ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในความฝันของเด็กเหมือนกัน
พ่อแม่ผู้ปกครองค่ะก็พาลูกหลานไป
แล้วเป็นโอกาสดีเห็นไหมเขาเอาเครื่องบินอย่างนี้

ให้เด็กได้ดูกันแบบใกล้ชิด

ให้คำแนะนำด้วยนะฮะเท่เลยนะครับอ้าวขยับต่อผมพาขึ้นเหนือไปพยาวกันหน่อยครับ
บรรยากาศที่พยาวพระสงฆ์ญาติโยมชาวบ้านพ่อแม่ผู้ปกครองปู่ย่าตายายครับ
ร่วมกันจัดงานวันเด็กวัดจัดนะฮะคราวนี้พาเข้าวัดนะวัดแม่ต่ำเมืองชุมครับ
ในพื้นที่ตัวเมืองฮะมีของเล่นของขวัญขนมของข้าวหวานมาแจกให้กับเด็ก
นี่นะครับงานนี้คือปลูกฝังการเข้าวัดการใกล้ชิดกับพระศาสนา
ตั้งแต่วัยเล็กวัยเยาว์เลยสาธุครับ
ค่ะ ต่อกันเลยนะคะคุณผู้ชมจากพะเยาขยับไปที่ตากค่ะ
พี่ทหารพรานเนี่ยเขาเอาลูกโป่งหลายสีเลย
บนรถแบบนี้เนี่ยนะเอาไปประดับบนรถทหารรถยูทีวี
เป็นรถสายตรวจอเนกประสงค์ของทหารค่ะ
แหมจากรถที่แบบแมนนะพอมีสีสันของลูกโป่ง
มันก็ดูน่ารักขึ้นกลายเป็นรถแฟนซีสวยงาม
รับวันเด็กแบบนี้ขับรถเป็นการขับวิบาก
ลุยน้ำขึ้นเขาเดินเท้าหลายกิโลแล้วค่ะ
หมู่บ้านภูเขาบ้านแม่จวางที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะคะ
นี่พี่เขาเนี่ยขับรถไปดูนะคุณผู้ชม
ที่หิ้วถุงเบอร์เรอไปแบบนี้
เอาของขวัญไปแจกเด็กแบบเดลิเวอรี่ค่ะ
ถึงบ้านเลยแล้วบ้านหลังเนี้ยที่ไปเนี่ย
เป็นการสารฝันเด็กผู้ชายวัยเก้าขวบคนนี้
น้องเนี่ยแขนขาอ่อนแรงนะคะ
นั่งไม่ได้ตั้งแต่เกิด และฐานะยากจนด้วย ครับ
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตตั้งแต่เกิดมาเก้าปี
แล้วน้องมีของขวัญวันเด็กแบบนี้ค่ะ

ในนั้นมีขนมของเล่นมียารักษาโรค
น้องได้รับของขวัญวันเด็กน้ำตาคลอเลยค่ะ
เป็นการสร้างความสุขให้กับเด็กบนดอยแล้วก็ครอบครัว

ช่วยพวกซ่อมแซมของเล่นเก่าในโรงเรียนในป่า

ไปทาทรงทาสีให้มีสีสันมีชีวิตชีวา
แล้วก็สดใสขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นี่แหละค่ะบรรยากาศปิดท้ายกันหน่อยละกัน
เดี๋ยวไปปิดท้ายที่ยะลากันเลยนะคะ
ผู้ปกครองก็พาบุตรหลานไปเที่ยวงานวันเด็กค่ะ
ที่สนามโรงพิธีช้างเผือกกว่า ห้าพัน คน
แล้วก็จะมีการอำนวยความสะดวก
แล้วก็รักษาความปลอดภัยของทหารตำรวจอศแล้วก็อพปรแบบเข้มงวดเลยนะคะ
ที่นี่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะ
เขามีการเนรมิตโซนกิจกรรมแปดโซน

หลอนบ้านผีสิงก็มีนะคะแจกอาหาร

พ่อเมืองยะลาเนี่ยแหละค่ะ มามอบประกาศนียบัตรให้กับเด็กๆด้วยนะคะ เห็นกิจกรรมแบบนี้แล้วเด็กๆไปก็โอ้ร่วมสนุก มีรอยยิ้มนะคะ
เป็นการสารฝันวันเด็กแบบนี้ค่ะ
คือนึกถึงสมัยที่เรายังเด็กกันอยู่เลยนะฮะ

แต่ว่าก็ยังคงนึกถึงบรรยากาศของความสุข

ก็จะต้องถูกคุณครูคัดเลือกไปทำการแสดง
แล้ววันเด็กปีนี้เราก็จะเห็นว่า
หลายคนลงรูปตัวเองสมัยเด็ก
บางคนก็จำได้บ้างจำไม่ได้บ้าง
เพราะว่าเขาโครงหน้าก็เปลี่ยนแปลงไปตามการเวลา

ก็จะเอาคลิปหรือเอาภาพของลูกเนี่ย

เด็กสมัยนี้เนี่ยไม่กี่ขวบนี่คือเก่งมากต้องบอกเลยนะครับ
ลองดูหน่อยว่าน้องคนนี้คือใครฮะ
คำขวัญวันเด็กปีนี้คือรู้อะไรคะ อยู่หน้าที่ มีวินัย ขายความดี อ่า มีอะไรคะ แล้วก็ เก่งมากเลยค่ะ

ค่ะ นี่คุณผู้ชมนี่คือ เก่งมาก

สองขวบสองเดือน
ตั้งใจว่าเดี๋ยวเย็นนี้นะอ่านข่าวเสร็จจะพาไปประกวดงานวันเด็ก

เย็นค่ะก็เลยต้องซ้อมท่องคำขวัญวันเด็กเอาไว้ซะหน่อย
นี่ซ้อมมาหลายคืนคุ้มค่าเลยนะคะเนี่ยพูดได้ขนาดนี้
ลูกพูดได้ขนาดนี้คุณแม่ย้ำอีกครั้ง

คำขวัญวันเด็กค่ะ รู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดีค่ะ

เลมี่วันนี้ต้องพาคุณแม่ไปเอารางวัลมาให้ได้เยอะนะลูกนะ
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายบ้านหลายครอบครัวก็จะมีแต่ความสุขแล้วก็รอยยิ้มนะครับ
วันเด็กแห่งชาติในปีนี้ก็ไปสนุกสนานกันนะครับ